รัฐบาลของกัมพูชากำลังประกาศตามหาตัวพระที่โพสต์ภาพสำเร็จความไคร่
รวมทั้งมือถือเงินลงบนเฟซบุ๊กนะครับบอกว่าถ้าพบนั้นจะจับศึกทันทีครับ
แต่ว่ามีรายงานว่าพระรูปนี้เดินทางมากบดานในประเทศไทยครับ
กระทรวงธรรมการและกิจการศาสนากัมพูชาประกาศตามล่าตัวพระวาซินัน
หลังจากที่พระรูปนี้ได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะที่กำลังสำเร็จความไคร่
และภาพถือธนบัตรของสหรัฐจำนวนมากนะครับ
มีการโพสต์ลงเฟซบุ๊กนะครับเป็นแฟนเพจของตนเองในเฟซบุ๊ก
ซึ่งมีผู้ติดตามเป็นจำนวนมากครับ
โดยเจ้าคณะสงฆ์มหานิกายในกัมพูชาได้ออกมาประกาศว่า
หากพบตัวพระวาซินันนั้นจะจับศึกโดยทันทีเพราะทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสีย
ก่อนหน้านี้พระวาซินันนั้นได้ถูกขับออกมาจากวัดพระเจดีชบาอัมโพครับ
กรุงพนมเป็นเนื่องจากว่าเคยโพสต์ภาพเปลือยของตนเอง
ลงบนแฟนเพจในเฟซบุ๊คเช่นกัน
อย่างไรก็ตามเมื่อช่วงค่ำของวันนี้นะครับ
ทางด้านของพระวาซินันนั้นได้อัพโหลดวีดีโอลงบนแฟนเพจเฟซบุ๊ก
และกล่าวว่าขณะนี้อยู่ในประเทศไทย
ส่วนโทรศัพท์มือถือได้ถูกจุรกรรมข้อมูล
โดยมือจรกรรมนั้นเป็นผู้นำภาพเหล่านั้นไปโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนั่นเองครับ